เอาล่ะคุณผู้ชมไปบุรีรำครับครอบครัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า
คุณผู้ชมผมจะเล่าตามที่เขาเล่าเลยนะ
ลูกสาวนอนไร้สัญญาณชีพแต่ยังหายใจได้
เพราะผีปอบแฝงร่างเธออยู่ครับคุณผู้ชมครับ

นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิ
ครอบครัวของนางสาวเออายุสี่สิบห้าปีเป็นนามสมมุตินะ
นางสาวเอเนี่ยนิมนต์พระครูสังวรธรรมโสพลนะครับ
หรือหลวงพ่อวินัยเจ้าคณะตำบลสะดาว
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำครับ
มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างของนางสาวเอนี่

นายสมจิตอายุหกสิบแปดปีและนางสำรานพิทักษีอายุหกสิบห้า
พ่อกับแม่ของนางสาวเอเล่าบอกว่า
ลูกสาวเป็นผู้พิการทางสมองมาตั้งแต่เด็ก
ที่ผ่านมาไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยหนัก
ถึงเข้าขั้นโรงพยาบาลไม่มี
จนกระทั่งวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา

มีไข้สูงต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายวัน
แล้วอาการซุดจนหมอมาบอกว่า
คุณพ่อคุณแม่ ร่างกายน้องไม่ ตอบสนองแล้วนะได้ครับ เอาวิดีโอ ผมด้วย
จะอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจเท่านั้น
ก็เลยตัดสินใจเอาพาลูกกลับบ้าน
พาลูกกลับบ้านเมื่อสิบเก้าพฤษภาคม
แล้วก็มาตัดสินใจกันว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจ
จะให้ลูกจากไปอย่างสงบนะไม่ทรมานตามธรรมชาติ
แต่ปรากฏว่า ลูกสาวที่ผมบอกนะผม
ผมอ่านตามความเข้าใจของที่บ้านเขาเลยนะ
ลูกสาวเนี่ยแม้จะไม่มีชีพจรแต่ยังหายใจอยู่ครับ
ทำให้ญาติญาติเชื่อว่าที่ยังหายใจอยู่
เพราะว่ามีวิญญาณของผีชะมก

เป็นภาษาโคราชหรือผีชะมบนี่แหละ
หรือว่าถ้าเป็นภาษาเขมรเรียกผีธมก ได้ครับเอา
หรือผีปอบนี่แหละผีปอบแฝงร่างอยู่
วันกว่าแล้วเนี่ยลูกสาวนอนนิ่งไม่ตอบสนองข้าวไม่กิน
นิมนต์พระมาทำพิธีเดี๋ยวถ้าไม่ได้ผลคงจะต้องพึ่ง
หมอปลามือปราบสัมภเวษีครับ
แล้วเรื่องผีปอบที่ยังอยู่ในร่างของลูกสาวล่ะ อ๋อ ครับ ก็ฉันก็ไม่รู้คือกันจ้ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ก็มันไม่เห็นตัวก็พูดไม่ได้เนาะ จ้ะ ครับ แต่คือแต่คือก็ยังเชื่ออยู่ตามที่ผีเข้าอะเนาะ จ้ะเข้าใจอยู่
หมอบ้านก็ทำหมดแล้วก็ไม่มีดีขึ้นจ้ะ หมอไหนก็มาดูก็ไม่ดีขึ้น ครับ
เหลือหมดวัดหมด ครับก็คงต้องพึ่งหมอปลาเนาะ
คุณผู้ชมครับขนาดหลวงพ่อวินัยที่ท่านมาทำพิธี
ท่านยังบอกเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
เคยแต่ได้ยินผู้เท่าผู้แก่เล่ากันบอกว่านะครับ เจ้าของร่างเนี่ยตายแล้วแต่ยังหายใจได้ เพราะมีสิ่งลี้ลับมาสิงร่างอยู่นะครับ ที่มาทำพิธีก็ให้
เป็นไปตามหลักเมตตาธรรมประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรครับ